สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ผมว่าไปดูคลิปแรกกันดีกว่าครับ
เด็กสมัยนี้นะทานยานั้นยากยากครับ

บอกว่ากินนมรับรองว่าเด็กทั้งดูดทั้งกินเลยทีเดียวครับ
ค่อยดูดนมนะลูกอ้าวดูดให้หมดดูดให้หมด
แม่เข้าท่าจริงครับคุณผู้ชมครับ

ไอ้หลงไฟไหม้ หลง ไอ้หลง ไม่ไม่

ไอ้หลงปลุกอย่างไรก็ไม่ตื่น
สงสัยเมื่อคืนเฝ้าบ้านดึกเลยหลับยาวเลยทีเดียว

ชื่อน้องหมาหมดเลย
ยิ่งได้เต้นไปด้วยรับรองว่าเพลินสดชื่นแน่นอน

เต้นเจ็บอีกนานจ้า

พี่เขาสะสมเงินไว้ในกระปุกเจ้าหมูแบบนี้แหละครับ
เก็บไว้หนึ่งปีแล้วมาดูว่าเป็นอย่างไร
เขาบอกว่างดเหล้ามาหนึ่งปี
เอาเงินที่เหลือมาใส่กระปุก สามร้อยหกสิบห้า วัน

ใครอยากลองทำบ้างไม่สงวนสิทธิ์นะครับ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ